ไปดูเหตุการณ์ที่มีพนักงานร้านกาแฟหาดใหญ่ถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดคนก่อเหตุกับเพื่อนเข้ามอบตัวแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ
โดยบอกว่าเขาถูกผู้ตายด่าทอแล้วก็โดนต่อยจนตกรถ
ก็เลยตัดสินใจชักปืนออกมาแล้วก็ยิงสวนไปจนทำให้เขาเสียชีวิตนะคะ
นายชนะกิจมหาวงศ์ วัย ยี่สิบสอง ปีเป็นผู้ต้องหาที่ยิงนายสุเมธวัฒนพรหมวัย ยี่สิบห้า ปีนะคะเป็นพนักงานร้านกาแฟแห่งหนึ่ง
เขาก็มาพร้อมกับนายชวรินดิตสอนวัย ยี่สิบสอง ปี คนขี่จักรยานยนต์ในคืนเกิดเหตุ
คนนี้ยังไม่ได้ถูกออกหมายจับแต่ว่าเขาก็เข้ามาด้วยกันนะคะมามอบตัวกับตำรวจเมื่อคืนนี้
ทั้งสองคนยอมรับสารภาพค่ะว่าร่วมกันก่อเหตุยิงนายสุเมธจริง
โดยคนยิงคือนายชนะกิจที่โดนออกหมายจับเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์
คือการดูถูกเหยียดหยามแล้วก็ข่มขู่กัน
ชนวนเหตุมาจากที่นายสุเมฆคนตายมาเตือนแฟนสาวที่เป็นเพื่อนร่วมงาน
เรื่องการใช้โทรศัพท์ในที่ทำงาน คือที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าเขาก็พยายามโทรหาแฟนสาวให้น้อยลงแล้วนะ
ก็เป็นการปรับปรุงตัว แต่ผู้ตายก็ยังคงท้าทายแล้วก็ข่มขู่
ทุกครั้งที่โทรคุยกับแฟนสาวก็จะได้ยินเสียงของผู้ตายนายสุเมฆเนี่ย
ด่าลอดเข้ามาในมือถือตลอดเลย
เขาเลยตัดสินใจ เขาทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ
จบปัญหาโดยให้นายชวรินเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ไปเป็นเพื่อน
เพราะว่าไม่กล้าไปคนเดียวนัดเจอกันเนี่ยเห็นไหมตามแชทที่เขาคุยกันเนี่ย
โอ้โหเนี่ยอย่าเอาผู้หญิงมาบังหน้าเลยเจอกันสองคนแค่นั้นพอ
เจอกันสี่ทุ่มมาแบบไหนอะไรอย่างนี้คือคือก็ท้าทายกันอะนะ
เจอกันตอนสี่ทุ่มพอผู้ตายเปิดประตูออกมายืนหน้าบ้านก็เปิดฉากด้วยคำด่าก่อนเลย
แล้วก็เดินมากระหน่ำชกเขาทั้งที่ตัวเขาเนี่ยยังนั่งคล่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่เฉย
เนี่ยเขาโชว์บาดแผลที่คอให้ดูด้วย มาถึงหน้าบ้านปุ๊บเอาด่าก่อนเลย
อันนี้คือคำกล่าวอ้างของนาย ชนะกิจคนยิงนะคะเนี่ย
บอกว่าผู้ตายก็ด่าก่อนเลยแล้วก็กระหน่ำต่อยเขาชกเขาจนเขามีบาดแผลอืม
เขาบอกว่าเขาถูกต่อยตกรถกองอยู่กับพื้นเลย
แผลที่คอเนี่ยเป็นเล็บของผู้ตายในจังหวะที่เขาเอี้ยวตัวหลบหมัด
พอเขาตกรถไปกองกับพื้นปุ๊บเขาก็เลยควักปืนออกมาแล้วก็เนี่ยค่ะ
ยิงสวนผู้ตายไปแบบนี้เลย คือจริงจริงแล้วฉุดกระชากลากถูกันอยู่พักหนึ่งก่อนนะคะ
ก่อนที่เขาจะลั่นปืนขึ้นไปหนึ่งนัดเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจะยิง
แต่ปืนมันลั่นจังหวะที่ยื้อแย่งกันนั่นแหละ ค่ะ
เขาบอกเขาอยากจะขอโทษกับครอบครัวผู้ตายด้วยยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนา
ถ้ามีโอกาสก็อยากที่จะเข้าไปกราบขอขมาศพค่ะ ขอโทษ ครับขอโทษ แล้วสิ่งที่เรา
ทำไปเราก็ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม ครับ เราคิดว่าจะไปขอขมาไหม ไปครับ มีการดูถูกเหยียดหยามแล้วก็ข่มขู่นะ ทางเฟซบุ๊กใช่ไหมครับ ทางเฟซบุ๊กด้วยแล้วก็ทางโทรศัพท์มือถือด้วย ผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงด้วยซ้ำ ที่เป็นมันเป็นชุลมุนใช่ไหมจังหวะ ใช่ครับ
จังหวะนั้นผมยังไม่ได้ก้าวจากรถผมยังไม่ได้อะไรด้วยซ้ำเลย
เรื่องนี้เดี๋ยวก็ต้องดูหลักฐานประกอบดูภาพกล้องวงจรปิดอะไรใดนะคะ
แล้วก็ก็ต้องไปดูที่ศาลแหละว่าสารท่านจะมองยังไงนะคะ
แต่ตำรวจเบื้องต้นแจ้งข้อหาไปแล้วทั้งสองคนเลยคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ